ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเราได้ยินข่าวว่าพี่หนุ่มสอนรามกับคุณติ๊กภรรยาเนี่ยเขาหย่ากันไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นเพียงแค่การแก้เคล็ดเท่านั้น
เขาหย่ากันเพื่อแก้เคล็ดค่ะ
นี่มันเป็นแบบคือบางคนเขามีความเชื่ออะไรแบบนี้จริงแล้วก็เป็นการ
อย่าแก้เคล็ดตามคำแนะนำของพระอาจารย์ที่ทั้งคู่นับถือด้วย
แล้วหลังจากนี้ทั้งคู่ก็มีแพลนว่าจะแต่งงานกันอีกครั้งด้วยนะคะ
ซึ่งก็ดูเหมือนจะยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าอ้าว
เขาไม่ได้เลิกกันนะขาเตียงไม่ได้หักจริงนะ
แต่ว่าทั้งคู่ยังรักกันดีถึงแม้ว่าจะเจอดราม่าลูกใหญ่หลายต่อหลายเรื่องก็ฝ่าฟันกันมาได้
และล่าสุดเลยนะคะพี่ติ๊กเนี่ยก็ได้มีการโพสต์คลิปอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวตัวน้อยน้องวีจิ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเดี๋ยวแม่มีน้องให้นะ
คือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าบ้านนี้ขาเตียงเขายังแข็งแรงแน่นปึกปึกปึกค่ะ
เมาส์ทั้งหลายก็เลิกเมาส์กันได้แล้วนะคะ
เพราะว่าเขาก็อยากจะมี น้องให้กับ่ น้องวิจิแล้วค่ะ ใช
คือวันก่อนที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณติ๊กนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คืออย่างนี้เล่าให้ฟังพี่หนุ่มสอนรามเขาห่วงภรรยามาก
ก็ถามติ๊กไม่มาถ่ายละครถ่ายละครเหรอ?

นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจริงพี่หนุ่มกักตัวภรรยาไว้จะปั๊มลูกเหรอเนี่ย